เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปที่มีสองสามีภรรยา

ประกันกับพรบของรถของพ่อแม่เขามันหมดพอดี
แล้วตอนนี้ไม่มีเงินทำศพพ่อกับแม่เลย

วันเดียววันเดียวเอง

ไม่ได้เงินก็เรื่องหนึ่งแต่แบบแล้วค่าทำศพคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสิ
และลูกอยู่กันสามคนตอนนี้ไร้หัวหน้าครอบครัวนะครับ
เมื่อวานนี้ที่ทางด้านของวัดแม่น้ำเก่าหมู่เก้าตำบล

ก็เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายเลียง
แล้วก็นางบอนโมหาจิตซึ่งเป็นสองสามีภรรยาที่เขาประสบเหตุ
รถกระบะเสียหลักตกไปในคลองส่งน้ำยมน่าน
เหตุเกิดตั้งแต่หนึ่งกันยายน
นางสาวสิริวัลโมหาจิตอายุสิบแปดปีลูกสาวคนที่สอง
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่าครอบครัวเนี่ยเหลือกันสามคน
คือเธอนะฮะและมีพี่ชายคือนายนพดล
แล้วก็นางเด็กหญิงวันวิสาคือน้องสาวอายุสิบปี
ที่ผ่านมาพ่อแม่ก็เป็นสาวหลักของครอบครัวนะครับ
แน่นอนหาเลี้ยงครอบครัวถ้าไม่มีพ่อกับแม่แล้ว
แต่เธอเองก็จะยืนยันว่าจะดูแลน้องให้ดีที่สุด
วันที่เกิดเหตุตอนนั้นนั่งอยู่หน้าบ้าน
คุณผู้ชมนึกภาพนะฮะได้ยินเสียงรถชนดังโครม
แล้วมีคนวิ่งไปบอกว่าเฮ้ยเนี่ยรถพ่อกับแม่ประสบเหตุตกน้ำไป
แล้วจุดที่มันเกิดเหตุห่างจากบ้านเพียงสองร้อยเมตร

ปกติคุณพ่อใช้เส้นทางนี้กลับบ้านทุกวัน
ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนที่กังวลก็คือว่าอย่างที่บอกไปว่า
ตอนนี้ก็เลยไม่ได้รับเงินชดเชยจากพรบ.
ไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนไปจ่ายค่าทำศพพ่อแม่ที่วัด

คือมืดแปดด้านเพราะว่าทุกคนก็หาเช้ากินข้ามแล้วน้องคนเล็กก็ยังเรียนอยู่เหมือนกัน

ทีนี้เขาวิงวอนแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้
เด็กทั้งสามคนที่ขาดพ่อแม่ไปแล้วนะฮะ
ก็สามารถที่จะบริจาคหรือโทรไปถามได้ที่เบอร์แล้วก็เลขบัญชีที่ปรากฏบนหน้าจอโอนไปได้ที่
ชื่อบัญชีของนางสาวสิริวัลโมหาจิตธนาคารกรุงไทยสาขาสวรรคโลกนะครับ

หรือว่าโทรไปถามเขาเลยคุณสิริวัลที่ ศูนย์ เก้า
ก็ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยให้เขามีเงินจ่ายวัดเรื่องของค่าทำศพแล้วก็ให้ทั้งสามชีวิตนั้นสามารถที่จะเดินหน้าประคองกันต่อไปได้นะครับ